สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เป็นรายการที่แหมอยากจัดแบบนี้มานานแล้วนะคะเราอยากเห็นคนที่อยู่รุ่นราวคราวเดียวกันใกล้เคียงกัน
เผชิญกับสถานการณ์ในประเทศในสังคมมาใน ลักษณะ ลำดับเวลาใกล้เคียงกันแต่ อาจจะคิดไม่ได้เหมือนกันซะทุกเรื่อง
แต่ก็อาจจะไม่ได้ต่างกันซะทุกอย่างนะคะวันนี้สี่ท่านที่จะคุยกันกับดิฉันในรายการนะคะแนะนำแบบรวดเดียวจบเลยนะคะเพื่อให้มีเวลาในการคุยกันเยอะนะคะ
คนที่สองสมาชิกคณะประชาชนปลดแอกหรือว่ามายพัสราวลีธนกิจวิบูลผลนะคะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะที่เพิ่งเปิดตัวมานะคะ
หนึ่งในนั้นคือผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มไทยพักดีชาญนะคะหรือชานรงครุฑโต
อีกหนึ่งคนก็คือผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มไทยพักดีเช่นเดียวกันนะคะลีหรือว่าเกียรติวงศ์สงบ
สวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ยินดีมากเลยที่วันนี้พี่จะได้นั่งฟังนั่งฟังแบบทำตาแบ๊วใส่
ว่าแบบยังไงกันลูกเอ้ยตอนนี้คุยอะไรกันบ้างนะคะ
เอาเบื้องต้นก่อนคือเนื่องจากเคยคุยกับฟอร์ตหลายครั้งนะคะ
ยังไม่เคยคุยกับมายนะคะแล้วก็ไม่เคยไม่เคยได้คุยกับสองคนนี้แน่นอน
เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวในนามนี้ถูกไหมคะเอ่อให้ทางนี้ก่อนเนอะได้อ่า
เริ่มจากเริ่มจากใครก่อนดีคะเอาชาหรือลีก่อน
อธิบายให้ฟังหน่อยว่าที่มาที่ไปของการก่อตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาในวาระเวลาแบบนี้
เพราะต้องการจะนำเสนอประเด็นอะไรรีก่อนไหม เชิญค่ะ อะได้ครับ
ก็ที่ว่ามีกลุ่มก่อตั้งกลุ่มไทยพักดีเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
อันสืบเนื่องมาจากการมี ผู้ชุมนุมอย่างนี้ครับ
หรือว่านักศึกษาในตอนนี้นะครับที่ว่าออกมาเรียกร้อง
ประชาธิปไตยอย่างที่พวกนักศึกษาหรือว่าคนรุ่นใหม่กำลังเรียกร้องอยู่ในตอนนี้
เพียงแต่ว่าในบางประเด็นอย่างเงี้ยครับพี่มันมีการเอ่อ
จับจ้วงหรือว่ามินเมเกี่ยวกับสถาบันเบื้องสูงเนี่ยฮะ
ซึ่งเรารู้สึกว่าเราในฐานะคนไทยที่ว่าอยู่ใต้ร่มโพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากราชการที่ก่อนจนมาถึงรัชกาลปัจจุบันนี้ฮะเรารู้สึกว่าเฮ้ย
เราเหมือนบุตรเหมือนลูกคนนึงที่ต้องทำหน้าที่ปกป้องพ่อของเรา
ซึ่งพ่อของเราเนี่ยอยู่ในฐานะที่ไม่สามารถจะมาชี้แจงหรือว่าอธิบายอะไรต่างได้อย่างเงี้ยฮะ
จึงมีการรวมกลุ่มเพื่อปกป้องพิทักษ์ไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์
เพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยฮะคือองค์ประกอบหลักสำคัญสำคัญของอ่า
สามสถาบันหลักของชาติก็คือมีชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
จึงมีการรวมตัวแล้วก็ก่อตั้งกลุ่มนี้เกิดขึ้นมาครับผม ครับ อืม
ซึ่งประเด็นหลักที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าถ้าพี่เข้าใจผิดรีบแย้งนะคะ
คือส่วนของเนื้อหาหรือการขับเคลื่อนหลักเนี่ยเกิดขึ้นเพราะประเด็นการ
การมีข้อเสนอสิบข้อที่เวทีธรรมศาสตร์หรือเปล่า ก็หรือหรือว่าไม่เกี่ยวเลย
มีมีส่วนนะครับเพราะว่าสิบข้อของธรรมศาสตร์ที่ว่ามีการเรียกร้องออกมาเนี่ยค่ะ
ชัดเจนว่า ในบางข้อเนี่ยฮะก็มีการดำเนินคดีไปแล้วกับบรรดาผู้ที่ว่าออกมาพูดในวันนั้นใช่ไหมครับ
ซึ่งแน่นอนเราเข้าใจได้แล้วว่ามันมันผิดกฎหมาย
มีการหมิ่น เบื้องสูงหรือแล้วก็บางเรื่องเนี่ยฮะมีการนำข้อมูลไม่ใช่ความจริงหรือว่าบิดเบือน
อาจจะมีความจริงผสมแต่งเรื่องขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
ทำให้เกิดสิ่งที่คนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยฮะลุกขึ้นฮือขึ้นมาอ่า
ที่จะมาร่วมกับกลุ่มตรงนี้ อ่าจริงๆไม่ใช่ว่า อืม
ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าไม่มีคนลุกขึ้นมาต่อสู้ในธรรมนองนี้นะฮะ
ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นหลายท่านที่ว่ามีการโพสต์เฟซบุ๊กต่างในเรื่องของการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
เพียงแต่ว่าไม่มีการรวมกลุ่มเป็นเป็นเป็นกิจจลักษณะเหมือนอย่างของขออนุญาตยกตัวอย่างก็อย่าง
กลุ่มของเยาวชนปลดแอกเนี่ยฮะเขาก็จะมีการเป็นรวมกลุ่มของเขา
เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยตามสไตล์ของเขาใช่ไหมฮะส่วนในครั้งของผมเนี่ย
ก็คือมีการรวมกลุ่มเพิ่งจะมีการเป็นรวมกลุ่มแบบเปิดตัวอย่างนี้ฮะ
โดยการนำของคุณหมอวรงค์เมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมา
ครับผม ทีนี้ในส่วนของเวทีที่เกิดขึ้นที่ที่เราใช้คำว่าเวทีที่เกิดขึ้นที่ธรรมศาสตร์
ฉันไม่แน่ใจว่าเราควรจะควรจะอ้างถึงว่าเป็นเวทีธรรมศาสตร์หรือเปล่านะ
แต่เป็นเวทีที่ที่จัดขึ้นที่มธนะคะทีนี้ก่อนที่จะมาที่ชาญค่ะ
ที่ฉันกลับมาเป็นฟอร์ดก่อนไหมคะอ่าในในส่วนของการก่อตั้งกลุ่มไทยภักดีเนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นคุณหมอวรงเนาะที่น่าจะเป็นท่านหนึ่งที่เป็นแกนนำในส่วนของผู้ใหญ่นะคะ
อะทีนี้พอเกิดมาเนี่ยคิดว่าการขับเคลื่อนของประชาชนปลดแอกเยาวชนปลดแอก Becoming
คิดว่าจะทำให้การขับเคลื่อนของเราเอ่ออาจจะต้องอธิบายมากขึ้นไหมอ่า
ผมคิดว่าการขับเคลื่อนของคณะประชาชนปลดแอก ไม่ได้มีส่วนใดส่วนส่วนหนึ่ง ที่ไป ทำร้ายใคร
ไม่ได้มีส่วนใดส่วนหนึ่งในข้อเรียกร้องที่ต้องการหรือมีเจตนาในการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ อืม
แต่เราก็ได้เล็งเห็นเหมือนกันว่าในการเมืองไทย แปดสิบแปด ปีที่ผ่านมา
ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนึ่งในสมการทางการเมืองก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ
ซึ่งในรัฐมนุนแต่ละฉบับเนี่ยก็จะเขียนถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ อืม
สำหรับการขับเคลื่อนของเราเรายังยืนยันในข้อเรียกร้องเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหยุดคุกคามประชาชน
ร่างรัฐมนูลใหม่และยุบสภาภายใต้กฎกติกาที่เป็นธรรม
เราไม่ได้มีเจตนาในการล้มล้างอีกครั้ง ถ้าเราได้ไปมองดูถึงสิบข้อเรียกร้องของทางเวทีธรรมศาสตร์แล้ว
ถ้าดูเฉพาะตัวอักษร ตัวบรรทัศน์ทั้งสิบข้อ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพูดไม่ผิดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพูดอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูล
สามารถปฏิบัติให้เกิดขึ้นจริงได้ เพียงแต่ว่าเราจะต้องอธิบายขั้นตอนว่าเราจะต้องเริ่มตรงไหน
อืมเท่าที่ดูอะ มันสามารถทำได้ทั้งในรัฐสภา หรือแม้กระทั่งกระบวนการศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งมันทำได้ดังนั้นการก่อตั้งของกลุ่มไทยพักดี
โดยสรุปแล้วไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของคณะประชาชนปลดแอก เรายังจะเคลื่อนไหวต่อไปเรียกร้องประชาธิปไตย
แล้วก็เรียกร้องหนึ่งความฝันของเราก็คือระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงอยู่ใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง
ทีนี้ในส่วนของการเกิดขึ้นของกลุ่มไทยพักดีเนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่ามันจะทำให้การการขับเคลื่อนของกลุ่มที่ ชุมนุมมาก่อนเนี่ย
ลำบากขึ้นในการอธิบายไหมเพราะว่ากลุ่มไทยภักดีมีมีเป้าหมายชัดเจนนะคะเหมือนกับ
คืออาจจะมีการพูดถึงในรายละเอียดประกบกันสามข้อใช่ไหมคะประกบกันสามข้อนี้เห็นแต่ว่าในแง่ของการเกิดเกิดตั้งการตั้งกลุ่มขึ้นมาหรือแม้กระทั่งการพูดถึงชื่อกลุ่มเนี่ย
มันจะทำให้มันเป็นการนิยาม กลุ่มที่เรียกร้องฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะคะขออนุญาตใช้คำนี้นะคะ
คือจะถูกตีความว่าแคบลงคือว่าเป็นแค่เรื่องของสถาบันไหมเราเราห่วงว่าจะเกิดความเข้าใจในลักษณะนั้นไหม
คือในเรื่องของการสื่อสารนะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องเคลียร์กันให้ดีว่าอ่า
ปัญหาของการเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการขยายพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ในช่วงหกปีที่ผ่านมา
แต่มันมีปัญหาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจ
เรื่องของรัฐราชการรวมศูนย์เรื่องของรัฐสวัสดิการ
เรื่องของความเข้าเทียมทางเพศ สิ่งเหล่านี้มันเป็นประเด็นหลาย ๆ ประเด็นที่เป็นปัญหาในเชิงการเมือง
และจุดมุ่งหมายของคณะประชาชนปลดแอกคือเราต้องการปลดล็อกโครงสร้างทางการเมือง อืม
อย่างนั้นเราจะเสนอทำไมว่าจะต้องมีการร่างรัฐมนุนใหม่โดยประชาชนอืม
เราต้องสื่อสารให้ชัดเจนว่าเรามีจุดประสงค์เพื่อต้องการระบอบประชาธิปไตยเพื่อให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงอย่างเท่าเทียมกัน นะครับ
ส่วนในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เราไม่ต้องการล้มล้างแต่ข้อเสนอหนึ่งในการการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ถือเป็นหนึ่ง agenda ที่เราจะต้องทำให้เกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ไม่ใช่เป็นการล้มล้าง
การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยคือการทำให้สถาบัน อ่ามีความสอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยมากขึ้น อืม
เราลองยกตัวอย่างประเทศที่มีพระมหากษัตริย์และเป็นประชาธิปไตย อืม
อย่างประเทศญี่ปุ่นใกล้ใกล้บ้านเราเลยเอเชียประเทศอังกฤษค่ะ
แม่แบบของระบบรัฐสภา เดนมาร์กสวีเดน เนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ทรงอยู่ได้อย่างมั่นคงสถาพรอยู่ได้ เป็นที่รักของประชาชนเพราะว่าสถาบัน อยู่กับระบอบประชาธิปไตยได้ แต่ว่ารัฐบาล เผด็จการหกปีมาเนี่ยพยายามผ่านกฎหมายหลายๆฉบับไม่ว่าจะเป็นเรื่ค่ะ อืม องของการโอนสำนักทรัพย์สินให้ไปขึ้นตรงกับพระให้โตขึ้นตรงกับองค์พระมหากษัตริย์เองมี การออกพรกโอนกำลังพล
ให้พระมหาศัตริย์เนี่ยทรงมีกองกำลังที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของพระองค์เองได้
อันนี้ครับคือสิ่งที่เป็นการทำลายทำร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์
เป็นการที่ทำให้พระมศัตริย์ ออกห่างจากระบอบประชาธิปไตย

ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลบนหลักของกฎหมาย
เราต้องการให้สถาบันพระศัตริย์อยู่กันในระบอบประชาธิปไตยได้อย่างสง่างาม
ในในส่วนของคำอธิบายเนี่ยนะคะถ้าเอางี้เอาเอาแบบ เอาแบบพูดของจริงกันเนี่ยนะคะ
คือในสังคมไทยหรือว่าอารมณ์ของสังคมตอนนี้
ความยากลำบากในการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีค่อนข้างมาก
โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ล่อแหลมแบบนี้ที่
คำว่าล่อแหลมคือหมายถึงอาจจะเข้าใจผิดมีความดุเดือดต่อกันนะคะ
ทีนี้ถ้าเอาแบบแฟร์เลยค่ะกลับมาถามชาญค่ะ
ชาญมองว่าในแง่ของการเกิดของกลุ่มไทยพักดีเนี่ย
จริงแล้วเกิดมาเพื่อมาพูดถึงแค่เรื่องของสถาบัน
ต่อการเคลื่อนไหวของอีกกลุ่มหนึ่งหรือเปล่า
หรือเรามีประเด็นที่จะนำเสนอกับสังคมมากกว่านั้น
ครับก็คือการเกิดขึ้นของกลุ่มไทยภักดีนะครับ
ชื่อก็บอกแล้วว่าไทยภักดีใช่ไหมครับ
สิ่งที่เราต้องการก็คือออกมาเพื่อปกป้องสามสถาบันหลักของชาติ
เป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เพราะว่าสิ่งสามสถาบันนี้ เป็นสถาบันหลักที่
ดำรงคงอยู่กับชาติไทยมาตั้งแต่ยุคโบราณ

ก็คือถ้ามันเปรียบเสมือนบ้านนะครับ
ถ้าเกิดบ้านเราขาดเสาหลักคือบ้านในเชิงกายภาพ
ถ้าเกิดไม่มีเสาหลักบ้านนั้นก็จะล้มจริงไหมครับ
สิ่งที่เราออกมาปกป้องก็คือปกป้องในสิ่งสิ่งนี้ครับ ค่ะถ้า

เอาล่ะคือแต่ละเวทีเขาจะมีเขาจะมีทงหลักของเขาในการพูดนะในการพูด

ถ้าเราพยายามจะเชื่อมแต่ละเวทีแต่ละสถาบันการศึกษาเวลาจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
มันจะมีภาพซ้อนกันอยู่ที่เห็นข้อเรียกร้อง
ก็สองสามข้อใหญ่ที่มักถูกพูดถึง
คำถามคือว่าเราจะพูดถึงประเด็นนั้นด้วยไหม
พักดีจะพูดถึงประเด็นเหล่านั้นด้วยไหมที่เราคัดค้าน
หรือว่าเรามาในแง่ของของเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเดียวคะ
เรื่องเกี่ยวกับสถาบันหลักของชาติครับ
คือมันเกิดขึ้นจากว่าคนไทยอะ
โดยก็มีก็มีหลายภาคหลายหลายภาคส่วนหรือแนวคิดทางมุมมองทัศนคติที่ไม่เหมือนกัน
ก็คือเกิดจากการที่บอกว่าเรารู้สึกแบบอยากเอามาแสดงออก
เราจะมาปกป้องในสิ่งที่เราเราศรัทธา
ในสิ่งที่เราเลือกเชื่อแล้วก็ปฏิบัติตาม
ในสิ่งที่เรามีหลักการอยู่ของเรา
เรารู้สึกว่าบรรยากาศมันจะทำให้ดุเดือดหรือว่าดุดันเพิ่มเติมขึ้นไหม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มันก็มันก็มีความดุอยู่แล้วนะ
ต่อให้ไม่ได้มีกลุ่มอย่างเป็นทางการอย่างที่ลีบอกนะคะ
แต่อันนี้พอมารวมตัวกันอย่างเป็นทางการเป็นกิจจัดลักษณะเนี่ย
รู้สึกว่ามันจะมีบรรยากาศเผชิญหน้าหรือดุดันขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ผมคิดว่าไม่น่าจะทำให้มันเผชิญหน้าหรือว่าดุดันมากขึ้น
แต่คิดว่าเป็นการที่ทำให้เป็นการเคลื่อนไหวที่ดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นครับ
อืมค่ะเรียนมาที่มายค่ะมายถามคล้ายคล้ายเหมือนถามฟอร์ดเลยค่ะ
คือการจัดเวทีหลังจากนี้เนี่ยนะคะดิฉันก็ไม่ไม่ทราบว่าจะจัดกันถี่แค่ไหน
หรือว่าจะเชื่อมโยงกับสถาบันการศึกษาใดนะคะ
แต่ว่าการจัดเวทีในนามประชาชนปลดแอบเนี่ยจะทำให้เคลื่อนไหวหรือว่าขยับตัวลำบากขึ้นไหม
หลังจากที่เกิดกลุ่มซึ่งคือเขาพูดเรื่องอื่นด้วยนะ
แต่ก็จะมีประเด็นหลักที่กลุ่มไทยพักดีห่วงใยอยู่จะทำให้เวทีลำบากขึ้นในการจัดไหมคะ
ส่วนตัวหนูนะคะส่วนตัวหนูคิดว่าการเกิดขึ้นของกลุ่มไทยภักดีอะค่ะ
ก็เป็นสิทธิเสรีภาพของเขาตามระบอบประชาธิปไตยที่เขาก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของประชาธิปไตยอะค่ะที่ทุกคนก็ต่างมีความคิดหลากหลาย
แล้วก็ทุกคนสามารถแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่
ส่วนตัวหนูเองหนูก็มองว่าไม่ได้มีผลกับการเคลื่อนไหวของทางกลุ่มประชาชนปลดแอกอะค่ะ
เพราะว่าในเมื่อเป็นสิทธิเสรีภาพของกันและกัน ทุกคนก็สามารถที่จะแสดงออกได้
โดยที่เราก็ มีการพูดคุยกันได้มีการตกลงกันได้หรือว่ามีการแชร์ความคิดเห็นกันได้
ซึ่งตรงนี้ค่ะหนูมองว่ามันเป็นเสน่ห์ของประชาธิปไตยมากกว่าค่ะ
แต่จะทำให้การเคลื่อนไหวหรือเวลาจะพูดประเด็นอะไรบนเวที
แม้กระทั่งกลุ่มคนที่เข้ารักษณะแกนนำซึ่งอาจจะไม่ได้สังกัดโดยเฉพาะของประชาชนปลดแอก
แต่ว่าถ้าขึ้นเวทีแล้วพูดประเด็นซึ่งมีความเปราะบางในสังคมไทย
หรือถ้าเราจะลงรายละเอียดไปในแง่ของการพูดถึงการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะ
จะยิ่งทำให้เวทีเนี่ยต้องระวังมากกว่าเดิมไหม
งั้นก็จะยิ่งถูกนำไปขยายความให้ เข้าใจในในอีกทางหนึ่งได้ง่ายมาก
ก็ต้องเรียนตามตรงนะคะว่าเราคงปฏิเสธไม่ได้ที่จะพูดถึงปัญหาในในในเรื่องของบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
ที่มีต่อปัญหาการเมืองไทยเราคงปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้จริง
แต่ว่าด้วยการแสดงออกหรือด้วยการนำเสนอในรูปแบบไหนอันนี้
เราอาจจะต้องมีการพูดคุยกันว่าเราจะนำเสนอรูปแบบไหน
เพราะว่าจุดประสงค์หลักของเราอะค่ะคือเราต้องการดันสามข้อเรียกร้องสองจุดยืน
รวมถึงหนึ่งความฝันของเราก็คือการมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง
คือหลักหลักเลยคือเราต้องการลดข้อคอรหาค่ะเราต้องการลดช่องว่างในการที่
อาจจะมีรัฐหรือว่ากลุ่มคนบางกลุ่มที่นำมาเป็นข้ออ้างที่จะใช้โจมตี กลุ่มคนที่เห็นต่างทางการเมืองอะค่ะ
หนูมองว่าถ้าเราคุยกันได้อย่างเปิดอกเราคุยกันได้ด้วยหลักความจริง
หรือคุยกันได้ด้วยด้วยเหตุผลจริงเนี่ยหนูมองว่ายังไงมันก็ช่วยลดข้อคอรหากันได้
แล้วก็ช่วยลดข้อขัดแย้งกันได้ที่อาจจะนำไปสู่ความรุนแรงในอนาคตนะคะ
ตอนนี้ถ้าถ้าให้ให้มายนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ร่วมดูเวทีด้วยเนี่ยประเมินนะตอนนี้เนี่ย
คือการทำงานของประชาชนปลดแอก ไม่ว่าจะเป็นการจัดเวทีหรืออาจจะแค่นำเสนอผ่านโซเชียลมีเดียนะคะคือ
คือหลังจากเหตุการณ์วันที่สิบที่มีเวทีที่มธนะคะแล้วก็วันที่สิบหกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
คือหลังจากนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเรากำลังเผชิญกับความดุดันของบรรยากาศในสังคมมากขึ้นไหม
เพราะว่าอาจจะมีทั้งความคาดหวังของกลุ่มที่สนับสนุน
และอาจจะมีความไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรงมากขึ้นเรื่อยของกลุ่มคนที่คิดอีกแบบหนึ่ง
คือเรารู้สึกว่าเวทีเราจะยิ่งทำให้บรรยากาศในสังคมมันมันดุเดือดมันดูไม่สบายใจ
ดูแบบทำไมต้องเกิดตอนนี้ทำไมจะอะไรนักหนา
คือเรารู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งในเงื่อนไขของสังคมไหมคะ
อย่างหนึ่งคือหนูมองว่า มันต้องดุเดือดในมุมของรัฐนะคะในมุมของการเรียกร้องต่อรัฐ
เพราะว่าสิ่งหลักของเราคือเราต้องการประชาธิปไตยที่ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วม
แล้วก็ต้องการเครื่องมืออย่างเช่นรัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะที่เป็นเครื่องมือเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง
ถ้าจะดุเดือดมันก็ดุเดือดในมุมการต่อต้านกับรัฐหรืออะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ
แต่ว่าในมุมของประชาชนทั่วไปอะค่ะคือหนูมองว่าคนไทยด้วยกันเราสามารถเปิดใจคุยกันได้
แล้วเราใจกว้างกันพอที่เราจะรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน
หนูมองว่าอย่างที่หนูบอกค่ะมันเป็นเสน่ห์ของประชาธิปไตยค่ะพี่
ทุกคนสามารถที่จะจะแสดงออกได้ ทุกคนสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกันได้ แล้วพูดคุยกันได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะการการเกิดเวทีไม่ว่าจะเป็นเวทีของใครหรือว่าบนแนวคิดแบบใดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คืออย่างหนึ่งที่ที่ควรจะเกิดขึ้นอย่างน้อยคือคนรุ่นใกล้เคียงกันคืออย่างน้อยสร้างหลายกรุ๊ปก่อนนะคะ
ลองสร้างไลน์กรุ๊ปสักไลน์หนึ่งนะคะ พี่ขอเข้าไปอยู่ด้วยก็ได้นะคะอ่า คือครับครับ
คือจริงนะคะคือถ้าสมมุติเขาเขาอยู่ในวัยที่เขายังไม่ได้มีผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกันแบบส่วนตัว
หรือไม่ได้มีความบาดหมางอะไรแบบส่วนตัวมันจะคุยกันได้เหมือนเพื่อนนั่งคุยกัน ในแบบในแคมปัสนะครับผม
หรือระหว่างคณะอะไรอย่างนี้นะคะมันจะมีบรรยากาศนี้อยู่
แต่ประเด็นก็คือว่าเราไม่ได้กำลังอยู่ในลักษณะการรวมตัวกันเฉพาะรุ่นนะคะ
คือเขาก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นด้วยเขาก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นด้วย
ทีนี้การเผชิญหน้าทางความคิดนะคะการเผชิญหน้าทางความคิดเนี่ยมันย่อมจะต้องมีเวทีหรือพื้นที่ที่ดีและเหมาะสมมากพอ
เพื่อจะคุยกันเพื่อไม่ให้เกิดการกล่าวหาคำถามหลังจากนี้ต่อไปก็คือว่าวิธีคิดของเขาหลังจากนี้
เมื่อสถานการณ์มันเล้ามาถึงจุดนี้แล้วมันยังไม่ได้รุนแรงนะคะ
คำว่าเรามาถึงจุดนี้คือว่ามีคนที่ชัดเจนที่คิดแตกต่างกัน
ประเด็นที่เราอาจจะมองว่าเปราะบางมาตลอดของสังคมไทย
เขาคิดว่าในรุ่นเขาเขาอยากออกแบบการเผชิญหน้าทางความคิดแบบนี้อย่างไรสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกันในบรรยากาศตอนนี้ที่เริ่มมีคำว่ารัฐประหารเข้าเข้ามาในให้หูในหูให้ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ
ซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่าเรื่องนั้นจะเป็นการปล่อยข่าวลือเพื่ออะไรใดก็แล้วแต่นะคะ
หรือว่าจะมีมูลความจริงมากแค่ไหนไม่ทราบ
แต่ทีนี้ในบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะคะคือ ไม่รู้มันจะเล่ากันไปถึงไหนนะ
หมายถึงว่าอารมณ์ของสังคมนะคะว่ามันจะถูกเล้าให้ไปไกลถึงไหนไม่ค่ะ
สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นไปได้ตอนนี้คืออะไรนอก
เหนือจากที่เราชูมาทุกเวทีต้องประเมินร่วมไปด้วยว่าณตอนนี้มันทำได้จริงไหม
แล้วก็ยุบสภาให้เลือกตั้งมันมันกัญญามันไม่ไหวหรอก
ดิฉันก็ไม่ได้พยายามจะค้านแต่มันก็ต้องค้านนะคะ
มันไม่ไหวหรอกแต่ว่าที่คุณคิดว่ามันเป็นรูปธรรมอะไร
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าในส่วนของเส้นตายที่เราบอกกันไว้ว่า
สามสิบ กันยาเนี่ยคือเราต้องการที่จะไม่มีสว
ชุดสองร้อยห้าสิบนี้แล้ว ในภายในสมัยประชุมนี้ต้องไม่มีสว.
สองร้อยห้าสิบชุดนี้เพราะว่าพูดกันตามตรงเลยค่ะ
ว่าสวสองร้อยห้าสิบชุดนี้เนี่ยเป็นเสี้ยนหนาม
กับการเป็นประชาธิปไตยเป็นอย่างมาก อืม
เนื่องด้วยบทบาทหน้าที่ตั้งแต่ที่เขาเข้ามาตั้งแต่แรกแล้ว
ที่มาของเขาค่ะมันค่อนข้างที่จะไม่เป็นประชาธิปไตยเลย
แล้วก็ไม่มีความยึดโยงกับประชาชนเลย ซึ่ง ตอนนี้เนี่ย
สิ่งที่เราขีดเส้นตายไว้ให้คือสวสองร้อยห้าสิบชุดนี้ต้องออกไปก่อน
ภายในสามสิบกันยา เพื่อที่จะมีกระบวนการต่อมาในการ อืม
อย่างเงี้ยค่ะคือเราก็มีช่วงเว้นพักให้รัฐเหมือนกันอืม
ไม่ใช่ว่าเราจะออกมาแบบต่อต้านรัฐอย่างเดียวแต่ว่าเราก็

ถ้าเป็นประเด็นแค่นี้อันนี้คือถือว่ารับฟังได้ไหมสำหรับกลุ่มกลุ่มเรียกร้อง
คือทุกอย่างมันก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย

การแก้กฎหมายรัฐมนูลก็ต้องทำตามขั้นตอนของรัฐมนูลวางไว้

เราอยู่ภายใต้กฎหมายอันสูงสุดก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ถ้าเราไม่ฟังรัฐธรรมนูลเราจะไปเอากฎหมายที่ไหนมาใช้กับตัวเราจริงไหมฮะ
คือทุกอย่างถ้าไปทำไปตามกระบวนการกฎหมาย
ซึ่งโอเคแหละรัฐอาจจะมาเปิดฟังความคิดเห็นของนักศึกษาบ้าง
แต่อย่าลืมนะครับว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมดที่เขาจะเห็นด้วย
เพราะว่ารัฐมนูลเดี๋ยวเขาจะมีอะไรนะข้อคอรหาอีกว่า
ฝั่งผมก็จะชอบชอบพูดว่าเป็นรัฐธรรมนูลที่ผ่านการรับร่างมาแล้วใช่ไหมฮะ
ประชามติมาแล้ว ประมาณนั้นนะครับผม
ก็คือมันก็เป็นความจริงซึ่งมันก็มีคนเห็นด้วยมีประชาชนเห็นด้วย
จำนวนมากอยู่เช่นเดียวกันเนี่ยก็ต้องถามประชาชนอีกว่า
มาถามประชาชนส่วนใหญ่ด้วยว่าเขาเห็นด้วยไหมกับการที่คุณจะแก้มาตรานี้
แก้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ใช่ว่าคุณประชุมกันในวงนักศึกษา
ในวงของเยาวชนปลดแอกหรือว่าในกลุ่มม็อบเท่านั้น
ประชาชนจริงเนี่ยฮะคุณลองไปถามนะฮะต่าง
กฎหมายรัฐธรรมนูลตรงนี้ตรงนี้นี้มีปัญหามีประเด็นนู้นนี้อย่างไรคุณ
ชาวบ้านมองว่ายังไงอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นไปตามประเด็น
พวกนี้ไปก็คือผมยังยืนยันนะว่าต้องทำตามขั้นตอนของกฎหมายครับผม
ซึ่งอันนี้จะยากทางฝั่งผู้เรียกร้องค่ะมายเพราะว่ามันไม่ใช่อยู่ดี
อยู่ดีก็ลุกขึ้นได้นะคะหรือแม้กระทั่งการตั้งสอสรหรือการแก้ไขรัฐมนูล
คือต้องพึ่งเสียงเขาก่อนถ้าเอาตามรายลักษณอักษรในรัฐมนูล
พี่เข้าใจถูกใช่ไหมค่ะอ่าแล้วมายว่าไงคะ ก็ต้องขอย้อนไปนิดนึงอะนะคะ
ก็คือ ตอนที่มีประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ย
ตอนนั้นมันมีประมาณสิบห้าล้านเสียงเนาะที่ที่รับร่างเนาะแต่
ด้วยในสถานการณ์ตอนนั้นนะคะต้องพูดตามตรงเลยว่าคนที่ออกมา
อย่างนี้มันมันขัดมันขัดกับหลักประชาธิปไตยอย่างเป็นอย่างมากเลยนะคะ
แต่คนที่ออกมาโหวตให้รับร่างเนี่ยกลับไม่ถูกดำเนินคดี
ซึ่งตรงนี้หนูเลยมองว่าแล้วอย่างนี้มันจะเป็นประชาธิปไตยได้ยังไงคะ
คือมันมันไม่ไม่สอดคล้องกับหลักการของประชาธิปไตยในบ้านเรา

ใช่ค่ะมันก็ผ่านประชามติมาแล้วแล้วตอนนี้พวกหนูก็เลยออกมาเรียกร้องนี่แหละค่ะว่า
ควรจะต้องรับฟังพวกเราหน่อยไหมเพราะว่าด้วยกระบวนการณตอนนั้นเนี่ย
ตอนที่ยังมีรัฐบาลคสชเป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยเขาได้มีการดำเนินคดีกับคนที่เห็นต่าง
ซึ่งมันเป็นการขัดกับหลักรัฐธรรมนูญไทยค่ะและมันเป็นการขัดกับหลักรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยของไทยเรา
ซึ่งตอนนี้ก็คือเราเรียกร้องออกมาให้เขารับฟังนี่แหละค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโอเคเราอาจจะทิ้งเวลาประมาณหกปีละ
แต่ตอนนี้คือหนูเชื่อว่ามันมีประชาชนอีกหลายคนนะคะที่รู้สึกว่าอึดอัดเหมือนกัน
กับการทำงานของรัฐ แล้วก็กับการบริหารงานของรัฐ แล้วเราก็อยากจะมาแก้ด้วยต้นทางของมันก็คือรัฐธรรมนูญที่เป็นเครื่องมือของบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะลีค่ะ ก็พี่ก็ถามย้อนกลับเช่นเดียวกันบอกว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่รณรงค์ให้ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญตอนนั้นโดนจับจริงถูกไหม ครับ
เพราะฉะนั้นการอ้างบอกว่า สิบห้า สิบหก ล้านเสียงที่ผ่านประชามติมาแล้วเนี่ยมันพูดเต็มปากมันก็เขินนะ
ไม่เขินครับเพราะว่าในความเป็นจริงฮะนึกภาพความเป็นจริงคือ มันมีกระบวนการในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในเรื่องของการรณรงค์ไม่รับ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยฮะ
ผ่านทางโลกออนไลน์ ซึ่งหลาย ๆ คนที่โพสต์ข้อมูลเหล่านี้ไป ก็ไม่ใช่ว่าจะโดนโดนดำเนินคดี เพราะว่าบางบางคนเป็นเอ่อหมายถึงว่าบาง user เป็น robot เป็นหุ่นยนต์เนี่ยฮะ
มันมีการเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้ออกมาอยู่แล้วเพราะผมเองผมก็เคยเห็นเคยอ่านเจออย่างเงี้ยฮะ
คือการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของข้อเสียของรัฐมนูลในยุคนั้นมีเพียงแต่ว่าการที่รัฐดำเนินการจับกลุ่มกับแกนนำที่ออกมาพูดเท่านั้นฮะ
ก็คือสถานการณ์บ้านเมืองมันยังไม่ใช่ว่าสงบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะรัฐต้องการควบคุมสถานการณ์ให้ประเทศเนี่ยฮะ
ดำเนินต่อไปได้ไม่ให้มีความวุ่นวายทางด้านการเมือง ครับผมโดยโดยที่ผมผมความคิดความเห็นผมนะคือแบบนี้นะครับใช่
ครับผม ฟอร์ดค่ะคือไอ้ประเด็นแต่ละอย่างที่บอกเนี่ยมันใช้เวลาทั้งหมดเลยนะคะของทางปลดแอกเนี่ยเราคิดว่าอะไรที่
เมื่อสักครู่นี้ถามมายไปแล้วเรื่องกรณีสวนะคะที่ภายในกันยายน
เหนือจากนี้คิดว่ามีอะไรที่ทำได้จริงปฏิเสธไม่ได้
เพราะคิดมาแล้วว่าทำได้ทำได้จริงมีไหม
ทำได้อย่างเป็นรูปธรรมภายใต้กรอบรัฐมนุนปัจจุบัน
อย่างที่ผมเคยพูดไปหลายเวทีว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้
จากในตัวเนื้อหาแล้วที่มายังมีปัญหา
จริงสิ่งที่ผิดที่สุด สิ่งที่ให้อภัยได้ยาก
และผมไม่มีวันให้อภัยคือการก่อการรัฐประหารปีห้าเจ็ด
เป็นผลพวงที่ทำให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับนี้
คณะรัฐประหารแต่งตั้งคณะผู้ร่างรัฐธรรมนูลขึ้นมาเอง
ไม่ได้มีตัวแทนของประชาชนประชาชนไม่ได้เป็นผู้ร่าง
ไม่ได้มีความนิยมกับประชาชนใดเลย
การทำประชามติอย่างที่คุณมายบอกไปเมื่อกี้ว่า
คุณพูดได้เต็มปากหรือเปล่าว่ามันฟรีและแฟร์จริง
อย่างนี้เหรอครับที่บอกว่ารัฐมนุนฉบับนี้มันชอบทำ

สิ่งที่เราพยายามเสนอก็คือการเสนอให้มีการตั้งสอสอรอ

โดยสสรจะต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนทุกส่วน
ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับเราเห็นตรงข้ามกับเรา
เห็นกลางเห็นร่วมเห็นต่าง

นี่แหละครับคือช่องทางที่เราจะได้มาออกแบบรัฐมนูลใหม่ร่วมกัน
โดยปราศจากการแทรกแซงของคนที่ประชาชนไม่ได้เลือก
อืมใช่ค่ะซึ่งถ้าข้อข้อเสนอเป็นแบบนี้นี่
มันก็เป็นรูปธรรมนะซึ่งมันก็พอจะเป็นไปได้ไหม

ถ้าเกิดเราเอาข้อเสนอคือทุกผมคิดว่าในรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ก็มีหลายฝ่ายที่แบบว่าเห็นควรที่จะต้องแก้
อย่าว่าแต่ทางฝ่ายของประชาชนประชาชนปลดแอบหรือเยาวชนปลดแอบ
แม้กระทั่งฝ่ายรัฐบาลเองฝ่ายสอสอเองหรือฝ่ายสวเอง
หรือฝ่ายประชาชนโดยทั่วไปเองก็เห็นว่า
รัฐธรรมนูลก็ควรที่จะมีการแก้ไข
ก็ให้แต่ละคนแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่าย
มาเสนอว่าสิ่งที่ตัวเองอยากแก้ไขคืออะไรคืออะไรจริงไหมครับ
แต่ว่าการแก้ไขนั้นก็ต้องมาดูด้วยว่า
อะไรต้องต้องแก้ไปตามขั้นตอนกระบวนการในที่รัฐธรรมนุนได้ได้วาง
ได้ออกแบบได้วางเอาไว้
คือกลไกตามรัฐมนูลที่ เขียนอยู่ตอนนี้ ใช่ครับ

เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็น
เป็นรัฐมนูลที่ผ่านการลงประชามติ

ก็ต้องถามประชาชนที่เป็นผู้ลงมติ

เดี๋ยวพี่ขอโฆษณาแป๊บนึงหาตังค์แป๊บนึง เดี๋ยว
เริ่มที่คู่นี้แหละเดี๋ยวมาเริ่มที่คู่นี้แหละนะคะ

เฉพาะคนที่อยู่ในเจนเดียวกันรุ่นเดียวกันคือไม่ต้องเห็นต่าง
ไม่ต้องเห็นเหมือนกันก็ได้เห็นต่างกันก็ได้เนี่ยคือมันยังไม่มีความ
มันไม่มีการผูกใจเจ็บหรือมีความแค้นฝังหุ่นอะไรกันมานะ
แต่ถ้าบรรยากาศมันเกิดตรงที่ประเด็นที่พูดมันไม่ตรงกัน
คำถามคือว่าสมมุติเกิดเวทีนี้เวทีนี้จะมาทันทีไหม
หรือเวทีนี้เขาพูดถึงเวทีนี้จะมาทันทีไหมบรรยากาศแบบนั้นมันจะเกิดไหม
ซึ่งถ้าเกิดเราก็ต้องเตรียมพร้อมไว้นะคะว่าอ๋อเราต้องพยายามเข้าใจว่าเขามา
เพื่อพูดเรื่องอะไรไม่ได้มาเพื่อชนกันปะทะกันสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเมื่อสักครู่นี้ตัดบรรยากาศระหว่างโฆษณานี่เป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะ
เราก็เร่งมันมากเกินไปเกินกว่าที่มันจะเป็นได้จริงหรือเปล่า
คืออย่างนี้ครับนะตอนแรกเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปตอนที่รัฐบาลแถลงนโยบาย
ใน สิบสอง นโยบายเร่งด่วนคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านมาปีกว่าแล้วเร่งด่วนตรงไหน
นี่คือสิ่งที่เรา เราต้องการให้มีการแก้ไขรัฐมนูลเพื่อเปิดทางให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยประชาชน
แล้วการที่เราออกมาชุมนุมในที่นี้ในเมื่อรัฐบาลหรือแม้แต่ผู้แทนของเราในสภานิ่งเฉยไม่ยอมที่จะผลักร่างนี้เข้าไปสักที
เราประชาชนในฐานะที่เป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดบนแผ่นดินนี้
ถึงได้ออกมาเร่งรัดให้คุณต้องมีการดำเนินการแก้ไขรัฐมนุนได้แล้ว
แล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็มีการยื่นร่างเข้าไปของพรรคฝ่ายค้าน
แล้วเราก็ได้สิ่งข้อเสนอของเราเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามไม่ได้นอกกรอบไม่ได้นอกกฎเกณฑ์ของรัฐมนูญ
เราก็มุ่งไปที่มาตราสองหกเก้าถึงสองเจ็ดสองในเรื่องของสว
มุ่งไปที่มาตราสองร้อยห้าสิบหกว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูล
นอกจากนี้นะครับการตั้งสอสอรอเนี่ยใครมาบอกว่า
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านประชามติมาแล้วนั้นก็ต้องถามประชาชนที่ลงประชามติด้วยว่าจะแก้ไม่แก้
มาตราสองห้าหกเนี่ยมันอยู่ในหมวดสิบห้าแล้วหมวดสิบห้าเนี่ยก็ต้องทำประชามติ
เพื่อถามก่อนว่าจะแก้หรือไม่แก้สุดท้ายมันกลับไปที่ประชาชนเป็นคนตัดสินใจในขั้นสุดท้ายอยู่ดี

ก็ให้เป็นไปตามขั้นตอน นะครับเพราะว่า เพราะเราอยู่ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอืม
ทุกอย่างก็ต้องฟังเสียงของประชาชน
คือชาญกำลังจะยืนยันว่าคือทุกอย่างที่ที่เพื่อนบอกเนี่ยนะคะคือก็ตามนั้นแหละครับ
แต่ว่าให้มันเป็นไปตามที่เขียนเอาไว้ช่องทางที่เขียนเอาไว้เป็นรายลักษณอักษรแล้วเรียบร้อยอย่างนี้ใช่ไหม

ก็คือก่อนที่จะแก้ก็ต้องมาพูดคุยในรายละเอียดว่าจะแก้ยังไงด้วย
แล้วพอจะแก้ปุ๊บก็ต้องถามว่าจะแก้หรือไม่แก้

ทีนี้ขอโยนประเด็น ร้อนเข้าไปนะคะคือพอพอเกิดหลายๆกลุ่มขึ้นมาแล้วเป็นกลุ่มที่มีความต่างอย่างชัดเจนเนี่ยนะคะ
เริ่มที่ชาญ ชาญรู้สึกว่ามันจะเกิดการเผชิญหน้าไหม
สมมุติถ้าเขาจัดเวทีนะป๊าดเวทีนี้จะขึ้นมาทันที
หรือถ้าเวทีนี้ขึ้นมาเดี๋ยวดิฉันก็จะมาถามทางนี้นะคะว่าคุณจะขึ้นมายันเขาด้วยหรือเปล่า

ผมคิดว่าการเกิดขึ้นของแต่ละเวทีนั้นเป็นการแสดงออกในความคิดและความเชื่อในหลักการและปรัชญาของแต่ละกลุ่มเอง
ซึ่งเขามีสิ่งไหนที่อยากนำเสนอก็นำเสนอได้นะครับ
แต่คิดว่าการที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นโดย โดยโดยโดยแต่ละฝ่ายเองไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนแล้วเราจะเกิดเหตุการณ์นี้ตามหลัง
คือบรรยากาศจะไม่เป็นแบบนั้นคือเรารู้สึกว่าและเราจะไม่ทำให้บรรยากาศเป็นอย่างนั้นพี่เข้าใจถูกไหม

อ่าลีล่ะคะคือบรรยากาศมันจะไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ
คือถ้าถามว่าปะทะไหมผมว่าไม่ถึงขั้นปะทะนะเพราะว่าพี่พี่จอมขวัญนึกภาพ

ครับผม ใช่ใช่คือพี่ลองนึกถึงสภาพความเป็นจริงของของปัจจุบันเนี่ยฮะ คือนึกภาพตามก็คือมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งใช่ไหมฮะลูกอยู่ฝั่งประชาชนปลดแอก ฝั่งประชาชนปลดแอกใช่ไหมฮะพ่อแม่อาจจะอยู่ฝั่งไทยภักดีอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งสมมติว่าถ้าเกิดมันจะไปเผชิญหน้ากันนั่นสงครามลูกพ่อแม่ลูกเหรอฮะมันมันก็ ไม่ไม่ถึงขั้น อ่าค่ะ อ่า อืม อืม อืม
มันออกมาอยู่ใน ประชาชนปลดแอกใช่ไหมฮะ
มันก็เหมือนกับการที่แบบว่าขออนุญาตนะฮะ
ผมกำลังจะบอกว่า ผมกำลังจะทำให้คุณยกยกย่องพี่จอมขวัญ
แต่ผมด่าพี่จอมขวัญอยู่อะผมถุยน้ำลายใส่พี่อยู่อย่างเงี้ย
แต่ผมบอกว่าเนี่ยผมทำเพื่อผมจะยกเกียรติให้พี่จอมขวัญสูงขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
พี่ว่ามันมันมันเรื่องมันไปด้วยกันได้ไหมฮะในขณะ
ลียกตัวอย่างว่าปัจเจกบุคคลคนเดียวกันเหรอหรือลีกำลังจะบอกว่าคือมวลรวม

เพราะว่าเวลาเราโยนไปหาเขาเนี่ยเราโยนเป็นลักษณะมวลรวมถูกไหมคะ
คือเวทีและคนที่มาร่วมเวทีซึ่งถือเป็นคนละคนนะ
คือผมหมายถึงคนที่มาร่วมนะฮะ
มันมีบางคนบางหมายถึงว่ามันมี
เข้าใจได้เข้าใจได้คือบรรยากาศทำให้เรารู้สึกมันก็ไม่น่าสบายใจ
ต่อให้คำพูดที่เขาพูดถึงเขาจะพูดแบบนี้
ขออนุญาตไม่ใช่อะไรขอขมวดเดี๋ยวเวลาไม่พอ
จะถามจะถามเรื่องรัฐประหารขออภัย มาที่ฟอร์ดให้ฟอร์ด พูดประเด็นนี้ให้จบค่ะครับผม ครับครับ
ข้อเรียกร้อง สอง จุดยืนหนึ่งความฝันของเรา
เราชัดเจนตรงนั้นณส่วนของเวทีและผู้จัดคณะประชาชนปลดแอก
ไม่ได้ ทำอะไรนอกเหนือไปจากกรอบสาม สอง หนึ่งตรงนี้
แต่ว่าสำหรับผู้ชุมนุมที่เขามาชูป้ายเนี่ย

และการเคลื่อนไหวของเราเรายึดถือคุณค่าประชาธิปไตย
ดังนั้นสิ่งหนึ่งคุณค่าหลักคุณค่าหนึ่งที่เราต้องเคารพ

ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราไม่มีอำนาจใดไปห้ามเขาว่าคุณจะต้อง
ห้ามเขียนคำนู้นห้ามเขียนคำนี้คำนี้ห้าม
ส่วนในเรื่องของคำเนี่ยก็คือเป็นความรับผิดชอบของผู้ชุมนุมเอง
ที่จะต้องรับผิดชอบคำที่เขาชูขึ้นมาเอง

พูดได้ทันทั้งสี่คนนะคะไปเริ่มที่มายก่อน

เราเราคิดว่ามันเป็นไปได้แค่ไหนตอนนี้ค่ะ

คิดว่ารัฐคงไม่เจเอ่อคิดว่าทางกองทัพ

ในการที่จะทำรัฐประหารทั้งที่เรามีจุดยืน

คือเขาควรจะต้องหยุดพฤติกรรมแบบนั้นสักที
แล้วทางกองทัพหรือว่าทางรัฐเอง

แล้วถ้าสมมุติมันเกิดขึ้นเราเตรียมแผนไว้ยังคะ
ก็ถ้าเขาอยากจะมายึดอำนาจรัฐที่
จากประชาชนก็ก็ก็ลองดูค่ะ ค่ะ โอ้โหอะยังไงคะชาญถ้าสมมติเกิดรัฐประหารจุดยืนของเราคืออะไรคะ เดี๋ยวฉันจะไปไวหน่อยนะเชิญ
รัฐประหารนะครับ จุดยืนก็คือว่า ถ้าเกิดเราอยู่ในประชาธิปไตย เราก็ต้องดูว่ามันมันเหมาะสมหรือไม่
ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม

ครับไม่ไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับการรัฐประหาร

การทำรัฐประหารคือสิ่งที่ผิดคือสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้

ผมและคณะประชาชนปลดแอก

ทั้งเชิญพี่น้องประชาชนมาร่วมกันขัดขวาง

การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันนี้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข อันนะฮะการรัฐประหารเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยเป็นยังไง ถ้าสมมติว่ามันเหมือนสอง
มันมีการคอร์รัปชันมีการทุจริตมันมีการประท้วงมันมีการจะปะทะกันเนี่ยฮะทางกองทัพมานะตอนนั้นก็คือสำหรับผมคือฮีโร่ณตอนนั้นนะฮะ
เพราะว่าเขามาช่วย รอบนี้ผมผมยังมองไม่เห็นว่าจะมีปัจจัยอะไร เรียนถามเอารอบนี้เลย
ทำให้เกิดรัฐประหาร ผมก็ยังมองไม่เห็นมันจะมีปัจจัยให้เกิดนะฮะ ถ้าเกิด
ถ้าหากว่าถ้าเกิดและเหตุผลของรัฐประหารครั้งนี้คืออะไรผมยังมองไม่ออกครับผมอะ
งั้นเดี๋ยวพี่แป๊ะรีไว้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวนัดมา
ได้ได้เลย ไม่ใช่อะไรหมดเวลาเกินเวลา
เกิน เวลารายการต่อไป ค่ะ รัฐประหาร ยังไงก็ผิดยังไงก็รับไม่ได้ ครับ ครับ

เดี๋ยวแลกไลน์กันนะคะวันนี้หมดเวลาขอบคุณทั้งสี่คนนะคะครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลากันไปเลยสวัสดีค่ะ